แน่นอนค่ะคาราบาลแดงคันโซคุณสองเราดื่มแล้วสดชื่น
แต่บางคนอาจจะเลือกเป็นชาเย็นอย่างเราหรือกาแฟอย่างคุณชนะก็ได้

ซองกาแฟเนี่ยส่วนใหญ่เราทิ้งกันใช่ไหมคะ
แต่ผู้สูงอายุในจังหวัดแห่งนี้
นะคุณผู้ชมนะที่สุโขทัยเขาบอกว่าอะไร
เขาเอาซองกาแฟไปทำประโยชน์
ไปทำของใช้สร้างรายได้ได้ค่ะ
แต่จะทำแบบไหนจะออกมาสวยงามจริงหรือเปล่า
ติดตามในช่วงตลอดกู้โลก
ซองกาแฟเอามาทำกระเป๋าสวยแบบนี้
สวยจริง สวยนะ สวยเนอะลายเลยเลยละเอียดมากแล้วเห็นหนึ่งใบเนี่ย
ใช้ซองกาแฟตั้งห้าร้อยสี่ซอง งานละเอียดงานดีงานแน่น
แล้วพอทำออกมาเห็นไหมสีสันลวดลายต่างงดงามจริง

จริงค่ะน้องใบตองเห็นแบบนี้แล้วโอ้โหตาโตนะอยากจะได้สักใบสองใบ
ที่มาของกระเป๋านี้ต้องเริ่มต้นจากทางเทศบาลตำบลหาดเซี่ยวค่ะ
โดยนางรุ่งอรุณคำโมงนายกเทศมนตรีตะบนหาดเซี่ยวเนี่ย
เขาให้ความสำคัญกับเรื่องสิ่งแวดล้อมในชุมชน
แล้วยังส่งเสริมให้ชมรมผู้สูงอายุได้ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์
โดยการนำวัสดุเหลือใช้ที่กลายเป็นขยะเอามาทำเป็นกระเป๋าค่ะ
ไปไปตระเวนหาวัสดุอุปกรณ์ต่างนะคะในการนำมาทำกระเป๋าอะ
มีอุปกรณ์จำเป็นกันไกลแม็กซ์นะค้อนต่าง
ซึ่งมันเป็นขยะที่ย่อยสลายได้ยาก
นะถ้าทิ้งไปนะโอ้โหกว่าจะย่อยก็หลายร้อยปีเหมือนกัน
พอได้มาแล้วทำความสะอาดให้ดีนะคะจากนั้นนำมาพับค่ะ
พับแล้วเลือกส่วนที่ให้ลายเหมือนกัน
จากนั้นแล้วก็นำมาสารต่อกันไปเรื่อย

เอามารีดเอามารีดให้มันคม

แต่สำคัญคือต้องให้ไลน์ตรงกันด้วยนะคะ
สอดกันไปร้อยกันไปสารกันไป
ให้เป็นรูปทรงกระเป๋าขนาดกว้างสิบสองนิ้วลึกแปดนิ้วนะคะ
พอทำเสร็จเรียบร้อยขึ้นทรงเป็นกระเป๋าเรียบร้อย
บุผ้าข้างในด้วยเพื่อความสวยงาม
แล้วก็ให้มันใช้งานได้จริงนะคะ
ซึ่งทุกขั้นตอนต้องอาศัยความประนีตพิถีพิถัน
แล้วก็อาศัยฝีไม้ลายมือของแม่ป้าผู้สูงอายุ
ทำด้วยความตั้งใจจากซองกาแฟไร้ค่า
กลายมาเป็นกระเป๋าสวยที่จำหน่ายได้
มูลค่าใบละแปดร้อยบาทนะคะ จากขยะนะ
คุณผู้ชมลองนึกภาพตามขยะไร้ค่า
เป็นกระเป๋าราคาใบละแปดร้อยบาท
นับว่าเพิ่มมูลค่าได้อย่างแท้จริง
พรีเซนเตอร์แต่ละคนน่ารักมาก
และที่สำหรับศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุตำบลหาดเซี่ยวที่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยเนี่ยนะคะ
ก็ยังเป็นแหล่งเรียนรู้แหละนะคะมีผู้มาดูงานอยู่บ่อยครั้งทางศูนย์แห่งนี้
ก็เลยเอากระเป๋ามาสร้างเป็นอาชีพมาจำหน่ายเกิดเป็นรายได้
แล้วก็ยังส่งเสริมสุขภาพกายสุขภาพใจให้กับผู้สูงอายุในชุมชนด้วย
นี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ชัดเจนในการนำซองขยะนะคะ
เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์แล้วมันใช้งานได้จริงสวยงามดูเพิ่มมูลค่า
นี่แหละค่ะของที่เหมือนจะไร้ค่าแต่ก็สร้างมูลค่าได้
เดี๋ยวศุกร์หน้ามาติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้ที่จะช่วยกู้โลกในตลอดกู้โลก